ส่วนเรื่องราวของรูปปั้นสุดแปลก
เอาอีกแล้ว มันมาอีกแล้ว

คราวนี้เราอยากให้คุณผู้ชมไปดูกันแบบเต็มเลย
เพราะเรารวบรวมมาให้แล้วมีที่ไหนกันบ้างไปดูกันเลย
ไปเริ่มกันที่แรกกับรูปปั้นไก่ชนแล้วรูปปั้นไก่ชนมันศักดิ์สิทธิ์ขนาดไหน
ขยิบเข้ามาฟังกันใกล้ใกล้เลยค่ะ รูปปั้นไก่ชนตัวใหญ่ยักษ์นี้
อยู่ที่หน้าศาลเจ้าพ่อคำใสแม่ศรีไพรเป็นรูปปั้นไก่ชนตัวผู้และตัวเมีย
ตั้งอยู่บนแท่นซ้ายและขวาบริเวณปากทางเข้าของหมู่บ้านค่ะ
โดยมีเรื่องเล่าสืบต่อกันมาว่าเจ้าพ่อคำใสได้มาเข้าฝันคนในหมู่บ้าน
ชาวบ้านจึงได้รวมตัวกันสร้างรูปปั้นไก่ขึ้นมาและเชิญดวงวิญญาณเจ้าพ่อคำใสและแม่ศรีไพร
ตลอดจนสัมภเวษีเพื่อมาสถิตในองค์รูปปั้นไก่ชนนี้
เพื่อปกปักรักษาคนในหมู่บ้านให้อยู่ดีมีสุข ตลอดจนขอให้ช่วยเหลือต่างๆ
และหากใครได้สมหวังดังใจหวังก็จะพากันนำเอาหัวหมูอาหารข้าวหวานมาถวายเพื่อเป็นการแก้บนค่ะ
ไปดูรูปปั้นสุดแปลกกันอีกหนึ่งที่ โดยรูปปั้นนี้ได้ถูกฝังอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ที่มีอายุกว่า หนึ่งร้อย ปีต้นนี้
ชาวบ้านเชื่อกันว่านี่คือรูปปั้นของเจ้าแม่มณฑา
ซึ่งก่อนที่จะมีการขุดพบรูปปั้นเจ้าแม่มณฑานั้นก็ได้มีคนงานคนหนึ่งได้เกิดอาการผิดปกติขึ้น
ให้ทุกคนช่วยกันขุดร่างของตนที่ถูกฝังอยู่ในดินใต้โคนต้นไม้ขนาดใหญ่
เพราะหายใจไม่ออกเนื่องจากถูกฝังอยู่ใต้ดินมานานหลายสิบปี
และก็ได้บอกว่าตนชื่อเจ้าแม่มณฑา
หลังจากนั้นคนงานก็พากันไปช่วยขุดหาร่าง
ไม่นานก็ขุดพบรูปปั้นเซรามิกรูปผู้หญิงนี้แหละค่ะ
งานนี้ชาวบ้านก็พากันมากราบไหว้ขอโชคขอลาบกัน
คราวนี้เดินทางกันไปที่วัดใหม่โคกมรุมจังหวัดอ่างทอง
เพราะมีผู้หญิงคนหนึ่งเกิดอาการผิดปกติ
ขณะเข้าไปกราบไหว้และผูกผ้าสามสีที่รูปปั้นเจ้าแม่ตะเคียนนี้
เต็มไปหมดเลย ใครนะ สวยจังเลยสวยจังเลย จะกลับบ้านได้ปะอยากกลับบ้าน อยากกลับบ้านอีกแล้ว
เหตุการณ์ก็เป็นแบบนี้แหละค่ะคุณผู้ชม
อยู่เธอคนนี้ก็พูดเป็นเสียงคล้ายเด็กน้อย
เหมือนมีใครมาสิงอยู่ในร่าง
แต่สักพักอาการก็หายเป็นปกติ

เธอน่าจะถูกวิญญาณของเจ้าแม่ตะเคียนมาเข้าสิง
ถ้าพูดถึงทุ่งนาคุณจะนึกถึงอะไร

แต่ที่นี่นอกจากแปลงข้าวหรือดินแล้ว
เขายังเจอกับรูปปั้นม้าน้ำโบราณ

ในระหว่างที่กำลังไถนาเพื่อปรับหน้าดินอยู่นั้น
ก็ได้พบกับรูปปั้นม้าน้ำ
คล้ายกับเครื่องปั้นดินเผาโบราณโผล่ขึ้นมา
เลยนำไปให้ชาวบ้านแถวนั้นช่วยกันดู
จึงทราบว่าน่าจะเป็นรูปปั้นม้าน้ำเก่าแก่
เนื่องจากหมู่บ้านแห่งนี้เมื่อก่อนเคยเป็นเส้นทางอริยธรรมโบราณ
มีการค้าขายระหว่างคนไทยกับคนจีนค่ะ
งานนี้ชาวบ้านก็เชื่อกันว่าน่าจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์
เลยพากันมาตั้งโต๊ะหมู่บูชาเพื่อกราบไหว้ขอพรขอโชคขอลาภกันจ้า
และที่สุดท้ายจะพาไปดูรูปปั้นพระพิคเนตที่ไม่ธรรมดา
เพราะรูปปั้นนี้มีอายุกว่า หนึ่งพัน ปี
ที่ถูกขุดพบอยู่ภายในไร่อ้อยแห่งนี้
ทางเจ้าของไร่อ้อยได้ขับรถแทรคเตอร์ไปไถดิน

แต่ขณะที่ไถดินอยู่นั้นก็ไปสะดุดกับของแข็งคล้ายหิน
ที่มีรูปร่างประหลาดที่ไม่สามารถยกขึ้นมาได้
เจ้าของไร่อ้อยจึงได้ยกมือไหว้และอธิษฐานว่า
ขอให้ยกได้ ปรากฏว่ายกขึ้นมาได้ทันตาเห็นค่ะ
ชาวบ้านที่รู้ข่าวก็พากันมาดู
บางคนก็มาขอกราบไหว้ตามความเชื่อ
เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลค่ะ
และนี่ก็คือเหล่าบรรดารูปปั้นสุดแปลก

และมีความเชื่อว่ารูปปั้นเหล่านี้นั้นได้โผล่มาให้โชค
แต่ทั้งนี้จะให้โชคจริงหรือไม่
นั้นก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลของชาวบ้านในพื้นที่
ก็ถือเป็นอีกหนึ่งความแปลกที่เราไม่ได้พบเห็นกันบ่อยค่ะ
นี่รูปปั้นสุดแปลกหลายคนเขาก็ได้โชคได้ลาบมาจากรูปปั้นแปลกเหล่านี้

แปลกจริงนะรูปปั้นใช่ไหม

เออทำไมไม่ดูเมื่อวาน นั่นน่ะสิ เอาหน้าดูเผื่ออนาคตไง